คุณผู้ชมคะมีคลิปคลิปหนึ่งอยากให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ
แต่ว่าคลิปนี้ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เขาเห็นแล้วบอกว่าไม่สบายใจ
คนในคลิปสนุกเหรอพวกเราไม่สนุกด้วย

นี่ค่ะเป็นวัยรุ่นเห็นไหมคุณ
โอ้โหสนุกสนานกระโดดฟรีรันนิ่ง
โอ้ยโชว์ส เต็ปเก่งเลย เออ

ใช่นี่แหละเขาเรียกว่าผิดเทศะ
ไม่ถูกสถานที่นะคุณรู้ไหมว่านี่คือที่ไหน

พอเห็นคลิปนี้เราเองก็ไม่สบายใจนะคะ
แต่รู้แน่คือจุดเกิดเหตุอยู่ในประเทศไทย

ตรวจสอบเพิ่มเติมไปพบว่าโบราณสถานเนี่ย

วัดพระธาตุภายในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา
เป็นสิ่งที่ชาวพื้นที่เขาหวงแหน

เที่ยวชมสถาปัตยกรรม
ความเก่าแก่ความงดงามแต่เหตุฉะไหนเล่า
มีวัยรุ่นกลุ่มนี้มาทำแบบนี้
มุมหนึ่งเนี่ยนะชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เขาบอกว่าเหมือนหยามอะคุณเหมือนหยามอะหลังจากที่เขาเองนั่น
หนึ่งค่ะเขาแชร์ต่อโอ้โหชาวเน็ตเห็นปุ๊บ
อย่าใช้คำว่าวิจารณ์วิจารณ์น้อยไปด่ายับเลยค่ะ
พอด่าเสร็จปุ๊บนะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีโทรไปสอบถามเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่อุทยานบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างทำหนังสือถึงสำนักงานศิลปากรที่สาม

เพื่อให้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
ถามว่าป้ายมีปักไหมมีปัก
แล้วถามว่าเห็นไหมหนึ่งอาจจะเห็นแต่ไม่แย่แส
หรือสองอาจจะไม่เห็นแต่ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะ
โบราณสถานคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้ค่ะ
แล้วถ้าไปทำอิดก้อนหนึ่งเนี่ยเสียหาย